คลิปเด็ดต่อไปในช่วงส่องคลิปเด็ด
แม่รถคันนี้เป็นรถกระบะตู้ทึบบรรทุกของ
เห็นคันหน้าเขาแซงจะแซงตามแต่ตัวเองแซงไม่พ้น
เพราะรถคันฝั่งตรงข้ามสวนมาพอดีเป็นแบบนี้ฮะ

เอาไม่อยู่ มาแล้วเบรกไง
แต่เบรกอะ มันเลยปัดเข้า อ๋ออีกคันนี้วิ่งขึ้น
เอาไม่อยู่ไอ้น้องนี้ก็ขับไปปกติ
ใช่ถูกต้อง
รถเก๋งสีแดงเขาก็พยายามเบี่ยงเพราะกลัวว่ารถคันนั้นจะพุ่งตรงมาใช่ไหม
พอเบี่ยงเสร็จปุ๊บอ้าไปเจอกันตรงนั้น

เก็บทรงไม่อยู่ เออเนี่ยฮะตัวเองก็มัน

กะจะเบรกไงเบรกแล้วมันสะบัด

รถตู้ทึบคันนี้เป็นทะเบียนบ่อใบไม้วอแหวนสี่หนึ่งสอง
นครปฐมพยายามเร่งเครื่องแซงรถสิบล้อซึ่งอยู่
ด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีจังหวะที่รถเก๋งคันที่อยู่
ก่อนหน้าเขาคันหนึ่งเนี่ยแซงไปพ้นแล้วเหมือนคันนี้
ก็พยายามจะแซงตามแต่ว่าแซงไม่พ้นครับจังหวะนั้นรถ
เก๋งสีแดงคันนี้ครับขับมาสวนทางพอดีครับรถกระบะ
ทึบก็เห็นก็พยายามจะหลบเข้าทางเดิมจังหวะนั้นเนี่ย
ลงอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทีนี้คนขับรถยนต์ที่วิ่งสวนทางมาก็
เบรกตัวโก่งพยายามหลบซ้ายแต่ก็ไปจ๊ะตรงข้างทาง
พอดีจิ้มไปนิดหนึ่งครับนะหลังจากนั้นกู้ภัยร่วมกับตันยู
วจสพพระพุทธบาทก็มาแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ตรวจสอบดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขับรถก็ระวังกันด้วยแล้วกัน